ตอนนี้ล่าสุดมันไปโผล่ที่สอนอ

สงสัยมันจะไปแจ้งความเหรอ

โอ้โห นี่ดูไปดูมานี่ไม่ใช่ภาพข่าวของเราแล้ว
น่าจะเป็นภาพหนังอนาคอนด้ามากกว่า
ดูแบบซาวมาเต็มที่ภาพมาแบบชัดเลยค่ะ

ตำรวจ สืบสวนภูธร จังหวัด ชลบุรีตะลึงสิครับ ตรงนี้แหละแล้วตรงโอ้ย
อยู่เจ้างูเหลือมตัวมันเริ่มเลยนะฮะยาวประมาณสักสี่เมตรฝ่า
แอบซุกตัวอยู่ในห้องกาแฟของสำนักงานสืบสวนจังหวัดชลบุรี
อาจมากเลยนะเนี่ยบุกเข้ามาถึงข้างในเลยอะ
แล้วดูสิครับเอาไฟส่อง
เห็นแว๊บเลยนะคุณผู้ชม

มันวาว โอ้โหลายพร้อยเลยทีเดียว

พี่ตำรวจบอกเออปกติแล้วก็จับแต่คนร้ายเนอะ

ส่งไม้ต่อให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชลบุรี อ๋อ

มาจับทีเถอะพี่ตำรวจจับงูไม่เป็น

เจ้าหน้าที่เขาก็รีบบึงรถมาพร้อมอุปกรณ์ในการจับงูเลยนะ
นี่เคลียร์รูทางก่อนเคลียร์ของก่อน

อ้าวก็ใช้จังหวะจับงูเนี่ยออกมา
ใช้เวลาสามนาทีเท่านั้นเอง โอ้ยรวดเร็ว
ก็คนรู้วิธีจับอะเนาะ ลากออกมา มืออาชีพ
ลากออกมาเอาพี่เหลือมออกมา

ก็เตรียมยัดพี่เหลือมเนี่ยลงในกระสอบ
เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
บอกมาเลยว่าจะมากินกาแฟได้มาหาสาว

เอาจริงนะอยากรู้ว่ามาตอนไหน
เพราะว่าสอนอนเอาจริงนะที่จังหวัดชนบุรีด้วยอะ
ก็พลุกพลาดนะ จริงแล้วจะคือมาทางบันไดก็น่าจะเห็นหรือจะมาทางท่อระบายน้ำ

เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังเหมือนกันนะใครที่อยู่ตามที่ชุมชน